คุณผู้ชมมาต่อกันที่ข่าวลือ

ลั่นสนั่นวิกน้อยสีว่ามีดาราสาวแสนสวยใจปั้มควัก
เงินล้านกว้านซื้อที่ดินทั่วประเทศไทย
เธอไปจดจ้องนะคะที่จังหวัดกาญจนบุรีมาแล้วค่ะ
แล้วที่นี่นะคะจะเป็นเรือนหอรอรักระหว่างนางเอกสาวกับหวานใจพระเอกตีหล่อ
คุณผู้ชมไม่ต้องงงพี่ป้าน้าอาไม่ต้องใบ้ไม่ต้องอะไรเลยค่ะ
ไม่ต้องเดาค่ะเพราะว่าเธอเฉลยตัวเองค่ะ

กับภาพนี้แล้วคุณผู้ชมออกมาเฉลยเองเลยนะคะ
ว่าเป็นเธอนี่แหละที่ไปกว้านซื้อที่ดินที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ

แต่บอกก่อนนะคะว่าโบเนี่ยไม่ใช่เศรษฐีนีนะคะ
คือหลายคนก็เมาส์มอยเอาโบไปซื้อที่ดินเป็นร้อยไร่อย่างนั้น
ก็คือรวยจนแบบว่าเงินแบบเหลือหรือเปล่า

ถ้ามีเงินเก็บนะให้เอาไปลงทุนนะคะซื้อเป็น
ถ้าพี่จะเรียกหนูว่าไฮโซงไฮโซงอย่างที่เรือนขวานบอกก็ได้นะคะ
แต่จะเป็นเรือนหอรอรักรอพี่อเล็กมาขอหรือเปล่า

เราไปฟังจากเศรษฐินีไฮโซโบเมลดากันหน่อยค่ะ
เออเรียกไฮโซบอยไฮโซลูกบอยเออหนูล้อเล่นหนูล้อเล่นไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวหาว่าอ้วด แต่เราได้แม่ปวดดิ ใจกลางใจกลางเมืองไหมไม่ถึงขนาดนั้นเป็นแบบที่ธรรม
ชาติซะส่วนใหญ่ ทีหลังคะ ไม่เลย
ที่ดินตรงนี้กะว่า

ที่ของเราไปถามเขา
ชอบจริตจังเลยอะ

แล้วก็ถามอเล็กเลยดีกว่าของเราหรือเปล่า
แต่จริงคุณผู้ชมจะเล่าให้ฟังว่าที่ตรงนี้กาญจนบุรีน่ะหมากปรินก็ซื้อนะ
คือเอาจริงตอนนี้ดาราหลายคนเนี่ยอย่างที่บอกไปมันการลงทุน
ว่านซื้อที่ดินไว้เยอะมากรวมไปถึงอเล็กด้วย
แต่ว่าจะซื้อติดกันหรือเปล่าหรือว่ายังไงก็ตามแต่นะคะ
เดี๋ยวรอเจอทั้งคู่เดี๋ยวพร้อมกันเดี๋ยวจะถามมาให้
แต่ที่แน่ต่อไปเจอน้องโบต้องเรียกแบบเฮ้ยไฮโซโบ
เออนางก็ไม่ติดนางก็ไม่ติดเพราะว่าที่ดินเป็นร้อยไร่อะไม่ธรรมดานะคุณผู้ชม
เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเป็นเจ้าของอาณาจักรที่ดินตรงไหนอีกบ้างอิจฉาจริงเลยนะคะ